กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ก่อนอื่นขอขอบพระคุณท่านสมาชิกนะครับ
ที่ ได้ชี้ประเด็นให้ข้อคิดเห็น
แล้วก็มีข้อเสนอแนะต่างนะครับ

ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ทาง

ในฐานะที่ผมรับผิดชอบทางด้านกระทรวงการคลัง
ก็ได้คิดตามไปด้วยนะครับ
ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ตรงกัน
ก็เพียงแต่ว่าเราจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรนั้น
ซึ่งในข้อเสนอแนะต่างนั้น
ก็รับไปในเรื่องของการพิจารณา
ในประกอบประกอบการพิจารณา
ในการดำเนินนโยบายแล้วก็มาตรการต่างนะครับ
ประเด็นที่ได้มีการพูดกันในวันนี้นั้น
ซึ่งพนักท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เรียนชี้แจงไปในบางส่วนแล้วนะครับ
ผมคิดว่าในประเด็นหลักที่ได้พูดกันเยอะ
ก็จะเป็นในเรื่องของหนี้สาธารณะนะครับ
ซึ่งก็นอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของแผนการจัดหารายได้
เรื่องของโครงการของรัฐบาลต่างนะครับ
ก็ขออนุญาตเรียนว่าในประเด็นของหนี้สาธารณะนั้นเนี่ย
จริงๆแล้วถ้าหากเราย้อนกลับไปดูในอดีตที่ผ่านมาประมาณสัก ยี่สิบห้า ปี
ก็คือตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจ
หรือที่เราเรียกว่าเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานั้น
ก็มีจุดสูงสุดอยู่สามจุดด้วยกันนะครับ
แล้วแต่ช่วงระยะเวลาแล้วก็แล้วแต่ว่าปัญหาทางเศรษฐกิจในแต่ละช่วงนั้น
มีอะไรบ้างที่มากระทบกับเศรษฐกิจของเรานะครับ
ซึ่งจุดสูงสุดนั้นในปี สามจุดนะครับ
ก็ขออนุญาตเรียนว่า ครั้งแรกนั้นก็คงจะเป็นในเรื่องของในปี
ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องจากวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับ
อย่างที่เราทราบก็เป็นเรื่องของฟองสบู่ของอสังหาริมทรัพย
แล้วก็เรื่องของวิกฤตทางด้านการเงิน

ซึ่งก็เพิ่มมาจากปีก่อนหน้า

จากวิกฤต สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น
สถาบันการเงินต่างๆก็มีปัญหารัฐบาล

นั่นก็เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นวิกฤตในเรื่องของ
ที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเรานะครับ
แล้วก็เป็นผลกระทบต่อทั่วโลกด้วยนะครับ
ของเรานั้นเมื่อปี สี่สิบ ก็กระทบในประเทศเอเชียด้วยนะครับ
ในวิกฤตซับไพรม์นั้นเนี่ย
หนี้สาธารณะของเราก็อยู่ก็ขึ้นไปบวกขึ้นไปอีกนะครับ

หนี้สาธารณะจุดในณจุดนี้นั้นก็ประมาณ

ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากก่อนหน้าคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้น
ซึ่งอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเก้าห้า นะครับ
ก็เพิ่มมาประมาณ เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ

จุดที่สามก็คือจุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ซึ่งเราเผชิญในเรื่องของธุรกิจ
ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ

ซึ่งอันนี้ก็เป็น โทษห้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ด เป็นข้อมูลณ เดือนธันวาคม
ซึ่งก็เพิ่มมาจากจุดก่อนหน้านี้นะครับซึ่งอยู่ที่สี่สิบเอ็ด
แต่อย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากนั้น
ก็เป็นเพราะว่าเรามี มีความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินมา
แผนงานในเรื่องของการแพทย์สาธารณสุข แผนของการเยียวยาชดเชย บรรเทา
แล้วก็ช่วยเหลือแบ่งเบานะครับประชาชนแล้วก็แผนงานที่
ก็เป็นเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ
แต่ประเด็นที่สำคัญในระหว่างสามจุดด้วยกันนั้นเนี่ย
ก็มีการปรับเพดานหนี้สาธารณะตามกฎหมายอยู่ตลอดเวลานะครับ
ยกตัวอย่างนะครับในจุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั้นเราก็มีเพดานหนี้อยู่ที่
ตามกรอบกฎหมายนะครับก็อยู่ที่

ใกล้เคียงกับปีนี้นะครับที่เรา ขยายกรอบจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น
อย่างไรก็ตามนั้นเมื่อวิกฤตนั้นผ่านพ้นไป
หรือเศรษฐกิจนั้นเริ่มฟื้นตัวนั้น
ก็มีการปรับเพดานหนี้นั้นลงมานะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั้น เพดานหนี้เราอยู่ที่ หกสิบห้า
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อยู่ที่ปรับลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลืออยู่ที่
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั้นก็ปรับลงมาอีกนะครับ

พอเจอวิกฤตในเรื่องของซับพรามในขณะนั้นเนี่ย
เราก็มีการปรับเพดานหนี้ขึ้นมาเป็น หกสิบ
ซึ่งก็ใช้มาจนถึงปี สองพัน
ซึ่งก็อย่างที่ผมกลับเรียนนะครับว่า
ที่เราปรับในเรื่องของจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้น
ก็เนื่องจากว่าเศรษฐกิจนั้นอยู่ใน
ภาวะที่ปกติแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของการกู้เงินมา กู้เงินสาธารณะนั้นก็เป็นเพื่อการลงทุน ในโครงการต่างๆของรัฐบาลนะครับ
นอกเหนือไปจากในเรื่องของการกู้เงินเพื่อ เพื่อ ในในกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลทางงบประมาณของเรานะครับ
เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั้นก็ปรับขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ เพื่อที่จะให้สามารถที่จะรองรับ ภาระหนี้ที่เรามีอยู่
รวมทั้งในเรื่องของการขยายพื้นที่ทางการคลัง ถ้าในกรณีที่เกิดปัญหาต่างๆนั้นก็สามารถที่รัฐบาลก็สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของการกู้
แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อขยายแล้วก็จะมีการกู้ทันทีนะครับนี่ก็อยากจะเรียน ในที่ประชุมนะครับ
ทีนี้ถามคำถามต่อไปคือว่า ผล ภาระหนี้ของเราในแต่ละครั้งนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่กับในเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ผมเรียนว่าจริงๆแล้วนี่ก็อยู่ที่ในเรื่องของขนาดเศรษฐกิจกับในเรื่องของ ขนาดของผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจของเรานะครับ
ผมยกตัวอย่างว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นวิกฤตที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นวิกฤตทางการเงินอย่างแท้จริง
ก็เป็นวิกฤตจากการเงินแล้วแผ่กระจายลงไปถึงในระดับรากย่านะครับ
ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสาม หกสิบสี่ นั้นข้อแตกต่างที่สำคัญก็คือว่า เป็นวิกฤตที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโรคระบาดเกิดขึ้นทั่วโลก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของการจำกัดการเดินทาง
ซึ่งเมื่อจำกัดการเดินทาง ทั้งในแง่เรื่องของคนแล้วก็ในเรื่องของสินค้านั้นก็เกิดในช่วง ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ
ซึ่งถ้าหากโรงงานไหนติดโควิด คนงานติดโควิด ก็แน่นอนที่สุด โรงงานนั้นก็จะมีการปิดสายการผลิต
ก็ทำให้เรื่องของการขาดแคลนในเรื่องของวัตถุดิบหรือชิ้นส่วนต่างๆนั้นก็ตามมานะครับ
แต่เรื่องของการจำกัดการเดินทางนั้นก็มีผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว
นั้นก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับประมาณ สิบสองเปอร์
จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติก่อนโควิดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านคนนะครับ
เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นั้นนักท่องเที่ยวก็หายไปหมดเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นรายได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราหายไปด้วยนะครับ
ในขณะเดียวกันจำกัดการเดินทางภายในประเทศนั้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ
ซึ่งคิดเป็นหกเปอร์เซ็นต์นั้นก็หายไปด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นถือว่า ผลกระทบตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าจากข้างล่างขึ้นมาขึ้นมาข้างบน
ก็จะมากระทบในเรื่องของภาระหนี้ของธุรกิจภาคเอกชนในภาคการท่องเที่ยวนะครับ
ในเมื่อโรงแรมปิดนั้นก็ สินค้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาหารนะครับดอกไม้ต่างๆที่ขายให้กับโรงแรมต่างๆก็กระทบไปด้วย
กระทบไปถึงในเรื่องของภาคการเกษตรนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของขนาดของผลกระทบนั้นก็อยู่ที่ว่าขนาดของเศรษฐกิจเมื่อ ปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั้น
ถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้นก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของขนาด
เพราะฉะนั้นวงเงินที่มีความจำเป็นที่จะต้องมีการกู้เงินมาครั้งแรกก็หนึ่งล้านล้านครั้งที่สองก็เป็นห้าแสนล้านนั้น
ก็จะมากกว่าในช่วงของวิกฤตในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ
มาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นเราปรับเพดานขึ้นก็เพื่อเปิดช่องให้มี ให้มีความสามารถในการที่จะกู้เงินมาเพื่อการพัฒนา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อใช้ในโครงการต่างของ รัฐบาลนะครับ
ถ้าหากเราไปเทียบกับประเทศต่างๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในช่วง หกสาม หกสี่ นั้น
ผมก็มีโอกาสในการประชุมในระดับนานาชาติหลายหลายครั้งนะครับ
แล้วก็ได้มีทั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศทั้งธนาคารโลก
ก็เป็นประธานนะครับก็ได้มีการพูดกันในเรื่องของภาระหนี้ที่เกิดขึ้น
ในช่วงโควิดนั้น ในทุกประเทศนั้นเจอเหมือนกันหมดนะครับ
แม้กระทั่งในเรื่องของธนาคารโลกกองทุนการเงินระหว่างประเทศ
ก็บอกว่าเราต้องใช้นโยบายการคลังคือต้องให้รัฐบาลเป็นผู้ใช้จ่าย
ในขณะที่นโยบายการเงินก็จะอลุ้มอล่วยนะครับก็จะไม่มีการใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัว
ซึ่งถ้าหากเศรษฐกิจร้อนแรงอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแน่นอนที่สุด
ธนาคารกลางของทุกประเทศนั้นก็จะมีการพิจารณาในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ
แต่อะไรก็ตามในช่วงสองปีนั้นก็ถือว่าการทำงานในเรื่องของระหว่างนโยบายการเงินกับนโยบายการคลังก็สอดประสานกัน
ทำให้รัฐบาลต่างๆในทั่วโลกนั้นก็ มีความสามารถคือสามารถที่จะใช้จ่ายเงินได้ก็ด้วยการกู้เงินต่างๆนะครับ
ถ้าหากเราดูในกลุ่มประเทศเอเชียนะครับ
ประเทศที่มีหนี้สาธารณะที่สูงสูงมากที่สุดนั้นก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ
จีนนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ
จีนนั้นเขาถือว่าเป็นประเทศใหญ่นะครับประเทศใหญ่
แต่แม้ขนาดเศรษฐกิจของเขาใหญ่โตมโหลานนั้นเนี่ย
ก็ยังมีประเด็นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของหนี้สาธารณะเช่นเดียวกัน
เพราะจีนเองก็ไม่ใช่ว่ามีทุนสำรองเยอะแล้วไม่กู้
ทุนสำรองระหว่างประเทศที่เป็นดอลลาร์นะครับก็มีมากที่สุดในโลก
แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็รักษาในเรื่องของการกู้เงินจากต่างประเทศเช่นเดียวกัน
นั้นมาใช้กับมาตรฐานของประเทศจีนนะครับ
ถ้าหากมาดูในอาเซียนของเรานั้นสิงคโปร์นั้นก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ

มาเลเซียสูงกว่าเราก็อยู่ที่
ซึ่งอันนี้ก็เขาคิดเฉพาะในเรื่องของภาระของรัฐบาลกลาง
ไม่ได้รวมในเรื่องของท้องถิ่นนะครับ
ในยุโรปอเมริกานะครับ ก็สูงทั้งนั้นครับ
ในสหรัฐนั้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ในสหราชอาณาจักรนั้น
เยอรมันนี่ หกสิบแปดจุดห้าหก นะครับ
อันนั้นก็เพียงแต่ว่าอยากจะเรียนให้ทราบว่า
มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นกันทั่วโลกในขณะนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มีการพูดกันในเวทีของรัฐมนตรีคลัง
ทั่วโลกหรือแม้กระทั่งในอาเซียนด้วยกันนะครับ
หรือความความยั่งยืนทางการคลังถือเป็นประเด็นหลัก
ในช่วงต่อไปหลังจากที่เราผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤตโควิดนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาดูว่าทำอย่างไรที่จะทำให้
เมื่อมีการกู้ในปีหกสามหกสี่แล้วเนี่ย
ทำอย่างไรจะทำให้สามารถที่จะชำระหนี้ได้ตามปกติ
แล้วดำเนินนโยบายทางการคลังแบบยั่งยืนได้
โดยไม่มีการ กู้หนี้ยืมสินที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ดังนั้นในประเด็นต่อไปก็อยากจะเรียนว่า
ใน ห้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ด ของเรานั้นเนี่ย
เป็นหนี้รัฐบาลที่เป็นภาระงบประมาณเพียง
เปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นยอดหนี้ของเราในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานั้น
อยู่ที่ เก้าจุดหกสี่ ล้านล้านบาท
ของ เก้าจุดหกสี่ ก็อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านบาท
นี่คือเป็นภาระที่เราต้องตั้งงบประมาณชด
ชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกนะครับ
ส่วนอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนั้น
ก็เป็นหนี้ที่ไม่เป็นภาระงบประมาณนะครับ

ก็อยู่ที่รัฐวิสาหกิจนะครับเป็นหลักนะครับ
รวมทั้ง รัฐวิสาหกิจที่รัฐบาลค้ำประกัน
กับที่รัฐบาลไม่ได้ค้ำประกันนะครับ
หรือเป็นการที่เรารัฐบาลนั้นกู้

นั่นก็เป็นหนี้ที่ไม่เป็นภาระงบประมาณ

ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดขณะนี้นะครับ

ก็ หกแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
แต่หนี้ของกองทุนฟื้นฟูนะครับ

ประมาณผมประมาณนะครับ
ประมาณหนึ่งแสนล้านบาทนะครับ

ก็จะใช้หนี้ตรงนี้หมดนะครับ

ในเรื่องของการหนี้ต่างประเทศของเรา

ที่เราต้องบริหารด้วยความรอบครอบ

อันที่สองคือเรื่องอัตราดอกเบี้ย
อันที่สามคือการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ

การยืดระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปนะครับ
หรือว่ามีการชำระหนี้

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราบริหารนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของภาระ
ในเรื่องของเงินกู้
ตามพรกรนั้น หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
ก็จะได้ถูก บวกเข้ามา

เพื่อให้มีโอกาสในที่ว่า

ในเรื่องของการขาดดุลงบประมาณ

มาเพื่อการพัฒนานะครับ

สต็อกของหนี้ของเรานะครับ

ซึ่ง ถ้าเราไม่อยากกู้หนี้

ในแง่ของโครงการลงทุนต่าง
ของภาครัฐโดยเฉพาะทางด้าน

รัฐบาลดำเนินการอยู่ก็คือในเรื่องของ
การให้เอกชนนั้นเข้ามาร่วม

รัฐบาลลงเองหรือว่าให้เอกชน
มามีส่วนร่วมนั้น ทิศทาง
ในอนาคตนั้นนะครับ

ต่างต้องมุ่งไปในเรื่องของ

นั้นก็เป็นต้องเป็นพันธบัตรในเรื่องของ

หลังจากที่เราประสบในเรื่องของปัญหา

กู้เงินในเรื่องของการชดเชยงบประมาณ

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็คาดการณ์

หน่วยงานของภาครัฐเองนะครับ
ภาคเอกชนเองในประเทศไทยของเรา

นั้นรายได้ของเราก็จะเพิ่มขึ้น

นะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็น

เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวไหน

ส่งเสริมอุตสาหกรรม สิบสอง เป้าหมาย

สิ่งที่ต้องพิจารณากันก็คือว่า

ต้องดูทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพ

ที่ เอ่อใน
ในเรื่องนี้ว่าจะมีการขยาย

นั้นอย่างไรซึ่งก็จะมีสองพิลล่า

ของบริษัทข้ามชาติ

ในเรื่องของภาษี
อัตราภาษีที่แข่งขันกันลดภาษี

บริษัทแม่ตั้งอยู่นั้น

ควรจะเก็บได้แล้วเราไม่เก็บ

ประการที่สามก็คือในเรื่องของ
ความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับ

งบประมาณนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

การขาดดุลอย่างต่อเนื่อง

กับในระบบเศรษฐกิจเพราะเราจะไม่มี

เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปรับโครงสร้าง
งบประมาณนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่ง

กับดอกนะครับซึ่งเมื่อเช้าก็

แล้วก็มีการเอาเงินกู้นั้นไปใส่งบกลาง

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นมีความจำเป็น

ในส่วนที่จัดไว้แล้ว

ยืดเวลาชำระหนี้ได้นั้นก็เอามาใช้
ในส่วนของโควิดนะครับ

ในเรื่องของหนี้ของเรานั้นก็จะลดลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่างๆที่
เกี่ยวข้องกับทางด้านหนี้สาธารณะนะครับ แต่เรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน ภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นที่นอกเหนือจาก

หรือมาชดเชยในเรื่องงบประมาณนั้น

ก็จะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงที่มี
ปัญหาหรือมีวิกฤตทางเศรษฐกิจ
เท่านั้น เพราะฉะนั้นผมถึงเรียนว่า

มองกลับไป ยี่สิบห้า ปีนั้นก็มีเพียง สาม จุดตรงนี้
ซึ่งขนาดในขณะนี้เนี่ยอาจจะใหญ่กว่านะครับ

ก็เพราะว่าวิกฤตครั้งนี้นั้นเกิดจาก
ฐานรากนะครับคือประชาชนทั้งหมดเนี่ย

ก็ต้องถูกจำกัดในเรื่องของการเดินทาง
นะครับอันนี้ก็เรียนว่าแตกต่างจากในช่วง
ของวิกฤตสองครั้งที่ผ่านมานะครับ
ผมเนื่องจากเวลามีจำกัดนะครับ
ขออนุญาต ชี้แจงเฉพาะในเรื่องของ